เพราะประเด็นดราม่าคุณผู้ชมค่ะ

มาให้เราได้ติดตามกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ

คนล่าสุดจะถูกปลดนะคะ

กับนางงามรุ่นพี่อย่างแก้มกวินตรา

ไปถึงน้ำตาลเธอบอกว่า

เพราะน้ำตาลปลอมมาก

เพราะว่าชื่อมันก็ออกมาหราแบบนี้อยู่แล้วนะคะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางฝากของน้ำตาลชะลิตา

ว่าไม่มีปัญหาอะไรอย่างที่เป็นข่าว
ซึ่งก็ดูเหมือนว่าน่าจะปิดประเด็นไปได้ด้วยดี

ถ้าบังเอิญไม่มีคนตาดี

ก็เคยออกมาโพสต์เหน็บน้ำตาอย่างที่ดิฉันได้เล่าไป
ค่ะคุณล่าสุดค่ะโพสต์รูปน้องหมาเข้าไปอยู่ในกระเป๋า
อะคิดว่าเป็นพวงกุญแจก็ได้
งานนี้ค่ะชาวเน็ตวิภาควิจารณ์กันขำว่าสาวแก้มเนี่ยตั้งใจจะโพสต์กระทบน้ำตาลอีกหรือเปล่า
โพสต์นี้นั้นก็ปลิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ก็ไม่รู้ว่าใครลบมีมือดีคนไหนมาลบหรือเปล่า

ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้คิดว่านางงามรุ่นพี่จะโพสต์แขวะเธอ

เหรอคะน้ำตาลเหรอไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเหรอค

แล้วเธอก็ยังบอกอีกด้วยว่าไม่คิดว่าจะต้องเคลียร์ด้วย

เพราะว่าเขาอาจจะแบบมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวเขาค่ะ

หนูก็ไม่ได้อะไรนะเพราะหนูก็ไม่ได้มีอะไรกับพี่เขาเลย
เพราะว่าเรายังไม่เคยเจอกันเลย
เคยเจอกันแค่ครั้งเดียวก็คือตอนที่คัดเลือกใช่
โดยยังไม่ได้คุยแบบว่าส่วนตัวเลยด้วยซ้ำ
ไม่จำเป็นนะคะเพราะว่าตานเองก็ไม่ได้แบบสนิทกับพี่เขาขนาดนั้น
อยู่ในแบบเป็นรุ่นพี่นางงามเหมือนกัน
เออก็ไม่รู้ว่าน้องน้ำตาลเนี่ยเป็นนางงามหรือว่าเป็นนางเอกกันแน่นะคะ

แล้วต้องบอกเลยนะว่ากระแสของแก้มกวินตราตอนนี้กลับมาแล้วจริง
แต่ว่าก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างนานานะ

คุณค่ะเรื่องนี้ต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ

แล้วล่ะว่ามันน่าจะเป็นการแขวะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ออกมาโพสต์แบบปังมาก

น้ำตาลปลอมมากนี่คือมันชัดเจนแล้วอะ
แล้วก็เป็นความคิดหลายฝ่ายนะ
ก็ ตีความกันไปคุณ เออ ค่ะ เออเป็นความคิดเห็นกันไป ต่างๆนานา นะ คะ